คุณผู้ชมมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์รถกระบะชนกับรถกระบะคันหนึ่งมาทางตรง
อีกคนหนึ่งกำลังจะเลี้ยวออกจากซอยและปรากฏว่าชนกันค่ะ
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้า ราย สาม รายได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ตำรวจบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นประมาทร่วม
ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะประมาทร่วมได้ไง
ก็ในเมื่อคุณเห็นไหมคันหนึ่งมาทางตรงแบบนี้ค่ะ
อีกคันหนึ่งโอ้เลี้ยวออกจากซอยนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะเทกระจาดแบบนี้เพราะว่ามีคนนั่งหลังท้ายกระบะด้วยนะคะ
คนได้รับบาดเจ็บเนี่ยห้าคนแล้วก็สาหัสสามคนค่ะ
ทีนี้คนที่เขามาทางตรงเขานำเรื่องราวมาโพสต์
เขาบอกว่ากระบะวิ่งทางตรงมาตามทางจู่ก็มีกระบะอีกคัน
กำลังจะออกมาจากแยกแล้วเกิดการชนจนพลิกคว่ำ
ให้สังเกตรถที่วิ่งมาทางตรงมีผู้โดยสารนั่งด้านท้ายกระบะมาด้วย
จนร่างปลิวว่อนเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมห้าคน

ตรงจุดดอนหัวล่อหมู่เจ็ดตะบนดอนหัวล่ออำเภอเมืองชนบุรี
คือเหตุการณ์เกิดวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา
คนที่โพสต์ระบุต่อตั้งคำถามแบบนี้ค่ะ
ทุกท่านช่วยดูหน่อยใครผิดรถผมมาทางตรงถูกชน
แต่คู่กรณีไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเงียบหายเขาบอกว่าเขาไม่ผิด
รถผมต้องซ่อมเองแบบนี้ต้องร้องเรียนที่ไหนดีครับ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะ
สังคมเองก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะ รถที่มาทางตรงปกติเนี่ย
เราจะรับรู้แล้วก็รับทราบกันว่าแทบจะไม่ผิดเลยถูกไหม
คือมันเป็นทางเอก ถูกแต่ทีนี้เราก็ไปหาคำตอบมาให้แล้วด้วยนะคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวเนี่ยติดต่อไปยังผู้โพสต์ก็คือ
นายชัยพรนิรันดิ์อายุยี่สิบแปดปีค่ะ มาพร้อมกับคุณพ่อ
ก็คือนายพรชัยนิรันดิ์อายุสี่สิบแปดปีนายพงเทพแซ่แต้อายุสามสิบแปดปี
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะที่ถูกชนเดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวน
สพดหัวล่อเพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดี
ทั้งสามคนบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุคือ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตัวเขาเองยังไม่เคยไปพบกับคู่กรณีเลยยอมรับนะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ได้ขับแซงรถพ่วงสิบแปดล้อจริงแต่กำลังจะหักเข้าเลนของตัวเอง
แต่รถคันนั้นกลับพุ่งชนออกมาทีนี้ที่ผ่านมาก็ไม่เคยพบกับคู่กรณี
แล้วก็คู่กรณีไม่เคยมารับผิดชอบอะไรเลยอ้างแต่เพียงว่าผิดทั้งคู่
คือประเด็นที่เขามาโพสต์เนี่ยตั้งคำถามว่าใครผิดใครถูก
แล้วก็อยากเรียกร้องให้ตำรวจสพดอนหัวล่อเนี่ย
ติดตามความคืบหน้าของคดีนี้หน่อยเพราะว่านับเวลาร่วมแล้วแปดเดือน
คดียังไม่มีความคืบหน้าล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกอนุการธรรมวิจารณ์
ภูมิกับสพดอนหัวล่อก็บอกว่าที่คดีมันล่าช้าเนี่ย
เพราะว่าหนึ่งรอผลตรวจร่างกายจากแพทย์อยู่ว่า
ใครบาดเจ็บสาหัสหรือบาดเจ็บขนาดไหนสองก่อนหน้านี้ก็พยายาม
เรียกทั้งคู่มาเจรจาแล้วแต่เจรจาไม่ลงตัว
ที่สุดแล้วก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาประมาทร่วมทีนี้แหละค่ะ
รถกระบะที่เข้ามาทางตรงว่าเอ๊ะประมาทร่วมได้ไงผมผิดตรงไหน
ผมมาทางตรง ประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมดูจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จริงเลนส์ตรงนี้หลายคนเข้าใจผิดว่ามันเป็นวันเวย์
แต่จริงแล้วถนนเรียบทางด่วนมอเตอร์เวย์
จุดบริเวณตะบนดอนหัวล่อชนบุรีนี่ดิฉันใช้บ่อย
มันเป็นเลนสวนนะคะมันเป็นเลนสวนนั่นแปลว่ารถกระบะที่มาทางตรงเนี่ย
คุณแซงเส้นทึบขึ้นมา คือคุณขับสวนเลนเพื่อจะปาดหน้ารถบรรทุก
คุณแซงเส้นทึบขึ้นมาอันนี้ก็ผิดแล้วแล้วคุณใช้ความเร็วด้วย
นี่แหละค่ะเป็นเหตุผลว่าทำไมตำรวจเขาเลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาประมาทร่วม
เพราะว่าหลายคนไม่เข้าใจไงว่าเอ๊ะรถกระบะมาทางตรงทำไมถึงผิด
คือประมาทในในสาเหตุที่ว่าคุณไปแซงรถบรรทุก ผิดกฎจ

เขากำลังจะเลี้ยวขวาพอดีมันก็เลยกลายเป็นว่าประมาทร่วม
ใช่ใช่ค่ะ คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะผู้กำกับสภดอนหัวล่อบอกว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลท่าน
ว่าสารท่านจะให้น้ำหนักว่าใครประมาทมากกว่าใคร
แล้วจะได้รับโทษหนักเบาไม่เท่ากันอย่างแน่นอนนะคะ
แต่เอาล่ะภูมิกับบอกว่ายืนยันว่าจะสามารถสรุปสำนวนคดีนี้
ส่งฟ้องศาลได้ภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ
แต่ถ้ารถกระบาดที่มาทางตรงขับอยู่เลนซ้ายของตัวเอง

แต่นี่คือคุณมาอยู่ผิดเลนคืออีกเลนหนึ่งเลย
หนึ่งคุณแซงเส้นทึบสองคุณอยู่เลนคนอื่น

แล้วเข้าใจผิดว่ารถทางตรงจะไม่ผิด